สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
เอาล่ะ ต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่สวัสดีหลังปีใหม่ไทย
วันนี้หลายคนก็ต้องเดินทางกลับมากันอยู่แล้วนะฮะจาก

ส่วนใหญ่เขากลับกันวันที่เท่าไหร่

เริ่มเริ่ม เริ่มสิบหกแล้วก็บางคนก็เนี่ย

แต่ละพื้นที่เนี่ยเขามีวันวันไหลบางแสนก่อน ไหลไปถึง
ไหลจากบางแสนเสร็จไปพัทยาต่อ
ก่อนเหรอ บางแสนก่อน จริงๆไปตั้งแต่นี้เลย

ที่ พระประแดงหลังหลังสงกรานต์ นี่แหละนี่แหละแถวเนี้ยแถวแถวเนี้ย คนก็แห่ไปเที่ยวเยอะนะ ไปทาง พระประแดงหลังหรือเปล่า เหรอคะหลังสุดเลยเหรอ สิบแปด
ประกวดอะไร ประกวดหนุ่มหล่อสาวสวยใช่ไหม หนุ่มหล่อสาวสวย
หลายคนก็เริ่มเดินทางกลับสู่กรุงเทพมหานครนะฮะวันนี้

โอ้สรุปหลวงลำปางสุดท้ายพี่ก็ไม่ได้ไปใช่ไหมคะ

เอามาดูข่าวแรกกันนะคะตอนนี้ค่ะ
มีดาวเคราะห์น้อยแต่ว่าขนาดใหญ่
จะมาใกล้โลกมากที่สุดในรอบ สี่ร้อย ปี

หรือยังไม่ได้ตายจากชาติที่แล้วกันแน่นอน

เคลื่อนตัวเข้าใกล้โลกมากที่สุดในรอบไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ปีค่ะ

เขาก็ออกมาเปิดเผยว่าดาวเคราะห์น้อยชื่อดังกล่าวเนี่ย

มันคือ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน กิโลเมตรคุณพระช่วย
นึกไม่ออกแล้วมันจะไกลขนาดไหน

ไอ้ดาวเนี่ยกำลังเคลื่อนเข้ามาหาโลกเนี่ย

รอบทศวรรษในบรรดาดาวเคราะห์ขนาดเดียวกัน
โดยเข้าใกล้โลกของดาวเคราะห์น้อยขนาดนี้เนี่ยนะฮะ
เป็นครั้งที่เข้ามาใกล้โลกที่สุดในรอบ สี่ร้อย ปี

โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ตั้งแต่ หกร้อยสี่สิบ เมตร ถึง หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร
ซึ่งจัดอยู่ในดาวเคราะห์น้อยที่อาจจะเป็นอันตรายค่ะคุณขา
อย่างไรก็ตามหลังจากเข้าใกล้โลกมากที่สุดแล้วนะฮะ
ในวันที่สิบเก้านี้ก็เราไม่สามารถว่ามันจะเข้าใกล้โลกอีกทีเมื่อ

ก็เขากะว่าประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ปีต่อไป

ปีหลังจากนี้เราจะมานั่งอ่านข่าวอย่างนี้ไหมคะพี่ไม่รู้ยังไงอีกนะ หลังจากนี้โลกยังไม่อยู่แล้วมั้ง ไม่รู้

ไปอยู่โลกดวงอื่นไหมหรือว่าเราจะไปอยู่ตรงไหน เราอย่าไปคิดไหม
รู้เลย เราอย่าไปคิดมาก ไปไปไปไปชั่วชีวิต
เรามันอาจจะมียาอายุวัฒนะก็ได้หมดดำ พี่จะอยู่ไปถึง สี่ร้อย ปี แต่เราก็ไม่อยู่ถึงขนาด

เอ้าอีกหนึ่งข่าวค่ะพลังงานพร้อมจะเปิดโซล่าเสรีคิกออฟสิ้นปีนี้แล้วนะคะ

อธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนแล้วก็อนุรักษ์พลังงานรอผลศึกษา
ก่อนที่จะเปิดรับซื้อไฟฟ้าโซลาลูฟท็อปเสรีปลายปีนี้นะคะ
ระบุว่าอาจจะเป็นราคาขายส่ง
นายประพลวงท่าเรืออธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนแล้วก็อนุรักษ์พลังงานเปิดเผยว่า

จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะสรุปผลการศึกษาข้อดี แล้วก็ข้อเสียของโครงการนำร่องการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาอย่างเสรีนะคะ
หรือว่าโซลาลูฟท็อปเสรีเนี่ยนะคะ
จากนั้นก็จะนำข้อมูลมาประมวลเพื่อนำเสนอให้ใช้ในระดับนโยบายในการเปิดรับซื้อไฟฟ้าโซลาร์รูฟท็อปเสรีในปลายปีนี้ด้วย
คือต้องบอกว่าเป็นเป็นโครงการนำร่องมาก่อน แล้วก็ทดลองพร้อมด้านต่างๆเนี่ย
ซึ่งรัฐมนตรีพลังงานก็เห็นว่ามีผู้สนใจเยอะ

ติดแล้วก็เกิดประโยชน์วงการพลังงานค่าไฟก็จะมีอัตราที่ต่ำ
อย่างเช่นอาจจะเป็นราคาขายส่งประมาณ สองจุดห้าศูนย์ บาทต่อหน่วย
ซึ่งก็จะดึงค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติลงมานะคะ

คือเอาง่ายคือตามต่างจังหวัดถ้าสมมุติคุณไปแถวอีสานเนี่ย

แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีการปล่อยข่าวลืออีกว่า
บางคนคือข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องนี้มันมีเยอะ
เพราะว่าการที่จะลงทุนซื้อแต่ละแผ่นอย่างนี้ แพงนะ
บ้านพี่ไก่สมพลนี่ติด บ้าน ติดแล้วใช่ไหมคะ
คือบ้านยุคใหม่ส่วนใหญ่บ้านยุคใหม่เขาจะติดเป็นโซลาเซลล์กันเกือบหมดแล้ว
เมื่อก่อนโซลาเซลเราจะคิดว่ามีเฉพาะเครื่องทำน้ำร้อน
แต่วันนี้โซลาเซลล์ทุกวันนี้เขาบอกว่ามันจะหมายถึงไฟฟ้าทั้งหมดของบ้าน

ได้ทุกอย่างที่เป็นระบบไฟฟ้าเขาบอกว่าจริงๆมันมันมันจะเป็นข้อดีสำหรับกลุ่มคนที่ทำพวกอาคารโรงงาน
เพราะขนาดหลังคาเขาเยอะ
พอมันใช้ในไฟในปริมาณมาก

เยอรมันบ้านชาวนาเนี่ย

โรงนาใหญ่อย่างนี้เพราะว่าเพราะเขาไม่ใช้ทำอะไร
แต่มันก็ทำให้ความสวยงามของหลังคา

เกินอยู่แล้วคือเขาใช้ไม่หมด
แต่ก็คุ้มถ้าสมมุติบ้านคุณเป็นบ้านหลังใหญ่

เขาถึงบอกว่าเดี๋ยวเขาต้อง ที่เยอรมันนะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมืองไทยก็ไม่น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเรื่องเยอรมันเพราะเยอรมัน
เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยต้องยอมเขาเรื่องไฟฟ้า
เรื่องเยอรมันขนาดยังไม่เสถียรเลย แต่ระบบเขามันค่อนข้างแน่นอนว่าเขาใช้
กับอะไร มันจะเสี่ยงตรงนั้นแต่ถ้าจะขยายเนี่ยก็ต้องลงทุนอีกคือตอนนี้มันไม่พอ แต่ประเทศไทยเราไม่มีฮีตเตอร์หรือเปล่า บางทีมันอาจจะเหมาะ
วันนี้ถึงบอกว่าโอเคล่ะการลงทุนสำหรับโซล่าเซลล์เนี่ยมันลงทุนสูง
แผ่นนึงเนี่ยมันสูงพอสมควร
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าสมมุติในระยะยาว
ถ้ามีอะไรมาพลูฟแล้วเนี่ยว่าโอเคปลอดภัยแล้วดีจริง
มันก็เหมาะกับการทำลงทุนเหมือนกัน
อินเดียทำเองแล้วก็ใช้ต้มน้ำไฟฟ้าในบ้านได้
ซึ่งคนจนทำนะเขาไม่ใช่คนรวยทำด้วยนะ
แต่ประเทศไทยเราอาจจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไห

ท่านผู้ชมฮะเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว

ปกติเราเคยนำเสนอข่าวไทยรัฐทีวีเราไปจับไอ้ตัวเงินตัวทองหรือตัวเฮ่เนี่ย
ที่สวนลุมตอนนั้นเนี่ยจำได้ไหมฮะ ลายสวย
ตายแล้วคนมาจากทั่วโลกจำได้ไหมแองจี้จับได้กี่ตัวตอนนั้น
สี่ร้อยกว่าตัวป้าเราจำได้อยู่ลงอ่าน

ก็มันออก มันออกลูกออกหลานมาแบบเต็มไปหมด

แต่นี่ฮะแต่ภาพนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งภาพ

เป็นตัวเงินตัวทองในสระน้ำของมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ย

คุณดูสิตัวใหญ่อย่างกับจราเข้

ไซส์ใหญ่มาก

วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์เนี่ย

เขาเห็นกันอยู่ประจำ ดูเขายืนเฉย

แฝงตัวอยู่ท่ามกลางความร่มรื่นของมหาวิทยาลัย
ซึ่งมีอาหารพอที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้
เขาบอกว่ามันล่มลื่นด้วยต้นไม้
ถ้าใครมีโอกาสเนี่ยธรรมชาติเขาสมบูรณ์อยู่
พอสมควร ตัวเงินตัวทองก็จะมา take ออโซโอโซ เช้า เช้า เช้ามักจะเดินออกมาเพ่นพ่านให้เห็นอยู่บ่อยครั้งนะฮะ ดีด้วย เทคโอโซนขอมา สูด อากาศ เงย เงยขึ้นมาจาก น้ำ

ในโลกโซเชียลนะครับเพจคิดตามเนี่ย

เฮ้ยมันคือจราเข้ กำลัง

ทำเอาใครหลายคนจะถึงกับว่าโอ้โหอึ้งเลย

เข้ามายืนยันว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพจริง

กันอยู่บ่อย เขายืนชิลมากเลย
ถ้าเรียนที่นั่นบางทีก็อยู่กันสี่ปีก็วนเวียนเจอเขาอยู่เรื่อยอยู่แล้วพี่

และนี่อาจจะไม่ใช่ตัวใหญ่สุดด้วย

มันอาจจะมีตัวใหญ่กว่านี้ แต่ตัวนี้ถ้าทางจะอายุมาก
เลยนะเนี่ยดู แล้วก็ว่ายน้ำแบบล้านลานะ

ตอนนี้เราจะเห็นว่าการทำคลอดบนแท็กซี่

เราเล่าข่าวกันมาเนี่ยนะฮะ

แต่วันนี้ถ้าสมมุติเขามีกฎอยู่แล้วว่า
ตอนขึ้นเครื่องบินต้องกี่ ต้องแบบไม่ท้อง

แต่ปรากฏว่าทำคลอดบนเครื่องบิน

มาดูกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าท้องกี่เดือนทำไมเขาอนุญาตให้ขึ้นไปได้ยังไง

ค่ะ เอาละค่ะกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อนะคะ

ผู้สูงอายุในประเทศไทยตอนนี้
หลายคนเสี่ยงกับการเป็นโรคอันไซเมอร์เยอะ

บางทีแบบ คุณก้องปิยะคุณต้องฟังนะครับ
เพราะคุณก้องปิยะมีโอกาสเสี่ยงสูง

เป็นตั้งแต่สาวอีกล้องอะ กล้องไม่น่าจะเป็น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

ไปในวันที่แจ็คพอตพอดี แต่เขาเอามาออกรายการเธอ แอร์ร้อนมาก นะ โอ้ยจำได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันจะคุยเรื่องธุระอย่าลืมไปกินชาบู ไม่ต้องบอกว่าตอนนี้

ใบเตยที่ช่วยต้านอัลไซเมอร์ได้ด้วย ใบเตยช่วยใน
ใบเตยเนี่ยเขาบอกว่าให้ฤทธิ์มากกว่าขิงถึงหก

ประเทศไทยมีประชากรที่เป็นโรคอัลไซเมอร์

ความจำเสื่อมสูงขึ้นมากโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ
เขาเรียกว่าประมาณแปดแสนคนจากจำนวนประชากรทั้งหมด หกสิบห้า ล้านคนเลย
นะใช่เขาบอกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมาก
อาจารย์สาขาวิชาเคมีแล้วก็โภชนาการก็เลยกล่าวต่อไปว่า
โดยการนำส่วนหัวของขิงเนี่ยเอาไปทำเป็นยาในรูปแบบเม็ดแล้วก็แคปซูล

นะคะ ใช่ อันนี้เขาบอกว่าช่วย แต่กินเป็นอาหารก็ได้ใช่ไหม
ในเรื่องของการป้องกันแล้วก็รักษาโรคดังกล่าว
แต่จากการศึกษาโดยสังเกตได้มีการนำตัวอย่างของชาแต่ละชนิดมาศึกษาแล้วก็ทดลองอีก
พบว่าชาใบเตยค่ะมีฤทธิ์ที่ช่วยยับยั้งการออกฤทธิ์ของเอ็นไซส์
ชื่อนึงมากกว่าชาขิงประมาณ ห้าถึงหก เท่าเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นก็จึงเป็นประเด็นสำคัญมากที่ทำให้มีการศึกษาคุณสมบัติของใบเตยนี่แหละค่ะ
ศึกษาเข้าไปให้มันละเอียดแล้วก็ลึกซึ้งมากขึ้น
แล้วก็พบว่าตัวอย่างใบเตยที่มีขนาดเล็กนั้นสามารถให้สารสำคัญทั้งสารต้านอนุมูลอิสระ
แล้วก็สารต้านอันไซเมอร์ได้มากกว่าตัวอย่างของใบเตยที่มีขนาดใหญ่
โอ้โหเขามีเลือกด้วยใบเตยขนาดใหญ่ก็ยังไม่เท่า
นะคะ ถูกไม่ค่อยลืมเลยกินใบเตย กินใบเตย

ก็บอกว่าอย่างไรก็ตามต้องมีการศึกษาต่อไปอีก

แล้วก็เพื่อทดสอบหาสารชนิดใดในใบเตย
ที่มีส่วนช่วยป้องกันแล้วก็รักษาโรคอันไซเมอร์ได้
เพื่อที่จะต่อยอดขึ้นไปสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดไปได้
ทั้งขิงทั้งใบเตยมันเป็นพืชของเราทั้งนั้น
จริง จะบอกว่า เฮ้ยที่จริงไอยาพวกนี้มันก็มีสารจริงๆเนาะ สบายเลย
แต่คนเราอย่างที่พูดว่าเมื่อก่อนเราอาจจะไม่เข้าใจว่าเรา

มันถึงจะต้องกลับมาเขาบอกว่าปีนี้จะมีการวิจัยเกี่ยวกับธรรมชาติ
อีกหน่อยเขาบอกเทรนด์ของปีตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
คนจะพยายามจะกลับไปหาธรรมชาติให้มากที่สุด
แล้วก็หมอเนี่ยจะวิจัยเกี่ยวกับพืช
แล้วก็สมุนไพรให้เยอะที่สุด ก็ดีอย่างมะเร็งเนี่ยรักษาด้วยเคมี
มีโอกาสรอดมากกว่าที่กลับไปเปลี่ยนวิถีชีวิตให้ใช้ธรรมชาติอย่างเดียว
สมัยก่อนที่เขาใช้ชีวิตอยู่กันบางทีเขาก็อยู่กับธรรมชาติอย่างนี้แหละเนาะ
แต่บางทีเราไม่ได้รู้ว่าเอาตัวนั้นตัวนี้มาสกัดแล้วก็รักษาโรคอะไรได้
เดี๋ยวรออันนี้ก่อนแค่อันนี้แล้วก็จะได้กินนมคกใบเตยทุกวัน

พกใบเตยกินแล้วก็มีกะทิหรือเปล่าวะพี่ มันอาจจะไม่ได้

กะทิอาจจะดีก็ได้เดี๋ยววิเคราะห์อีกทีกะทิ
กะทิน้ำมันมะพร้าวก็ทำให้ผิวพันธุ์เต่งตึงอีก

เดี๋ยวสิจริงชักเลอะแล้วฉันเลยเครียดเลย
เอาไป เอามาดูเรื่องนี้ค่ะลูกเรือเตอร์กิชแอร์ไลน์
มดดำบอกว่าทำคลอดบนแท็กซี่นั้นมันน้อยไปแล้ว

แต่ขึ้นเครื่องของเตอร์คิชแอร์ไลน์ค่ะ

เหตุเกิดเมื่อวันที่เก้าเมษายนที่ผ่านมานี่นะคะ

่งหน้ามาอิสเตนบูลเมืองหลวงของตุรกีเนี่ยนะคะ
ทุกอย่างเรียบร้อยดีจนทั้งเครื่องบินไต่ขึ้นไปถึงความสูง

ชื่อนาฟีดียาบี้ตั้งคันได้ยี่สิบแปดสัปดาห์

นาฟีมีอาการเจ็บท้องคลอดลูก

ก็เลยเข้าไปช่วยเหลือท่ามกลางความลุ้นระทึกของผู้โดยสาร

นี่ผ้าอะไรน่ะโอ้โหหน้าตาดี คลอดได้สำเร็จเลยแล้วก็แบบว่าเครื่องบินก็แวะลงจอดที่สนามบินระหว่างทางเพื่อให้แม่และเด็กได้ไปรักษาตัวที่ ผ้าห่มอะไรบนเครื่องบินเลย
รงพยาบาล ดูอ่อนเพลียก็ตามนะคะทั้งคู่ทั้งแม่ทั้งลูกแต่ว่าปลอดภัยดีค่ะ แล้วก็ทารกน้อยเขาตั้งชื่อนะนะชื่อคาดิจู

ก็เขาเพิ่งขึ้นไป แอฟริกากับตุรกีไม่ไกลจากกันเท่าไหร่

ต้องมีคันทั่วไปอายุถึงสามสิบหกสัปดาห์ถึงจะห้าม

นางก็เลยขึ้นไปได้ ถ้าเกิน

เพราะว่าคลอดกลางอากาศได้ตอนนี้สงสัยจะต้องเปลี่ยนแล้วล่ะค่ะ
พอยี่สิบแปดก็คลอดซะ คาดิจูเบบี คลอดได้แล้วทุกวันนี้คนคลอดเร็ว เอาอย่างนี้ก่อนไป
กระดูกไม่ใช่แนวเจ๊ว่ะ ตอนนี้ค่ายค่ายเพลง
จีนนะฮะเดบิวต์บอยแบนด์หน้าหวานเนี่ยทั้งหมด คุณดูนะฮะ
ทั้งหมดเป็นสาวหล่อ ว้า วเดี๋ยวก่อนคุณพระ
ประเทศไทยก็ทำแล้วประเทศไทยก็เอาธอมกลับมารวมตัวกันหนึ่ง
นี่คนกลางหล่อมากอะเสื้อสีน้ำเงิน ผู้ชาย
หมดเนี่ยเป็นสาวหล่อตอบโจทย์แฟนคลับที่ชื่นชอบหนุ่มหน้าหวานจนได้รับความนิยม
จากแฟนนะเชื่อไหมว่าตั้งแต่ยังไม่ปล่อยเอ็มวีด้วยซ้ำไป
มันกลายเป็นกระแสฟีเวอร์นิยมเหล่าของไอดอลหนุ่มหน้าใส
ของประเทศในแถบเอเชียเนี่ยแฟนคลับที่ให้การสนับสนุนพวกเขาเนี่ย
ต่างมีรสนิยมความชอบที่ต่างกันไป
บ้างก็ชอบแนวหล่อเท่ ลี่ก็จะมีความแบบแบดบอยนิด
หรือบ้างก็ชอบผู้ชายหน้าหวาน หรือบางครั้งก็ถูกเรียกว่าหนุ่มดอกไม้คุณ
ดังนั้นเนี่ยเพื่อสร้างความแตกต่างในอุตสาหกรรมเพลงนะฮะ

มันจะเป็นเอาค่ายเพลงในประเทศจีนนี่แหละ
หน้าใสเนี่ยที่แท้จริงแล้วผู้หญิงหมดเลย
ไม่มีหน้าอกหน้าใจกันเลยนะ
ซึ่งกลายเป็นที่ความสนใจของแฟนจีนไม่น้อย
มีคนจำนวนมากเข้ามากดติดตามแบบเร็วมาก

คุณเชื่อไหมว่าตั้งแต่ปล่อยภาพมากลายเป็นคนดังเลย

เพราะว่าที่เมืองจีนยังไม่เคยมีบอยแบน

คนเขาเป็นหนังเกหนังอะไรเข้าไปเนี่ย
ประเทศจีนอะเหมือนประเทศเก็บกฎเนอะเธอเนาะ ใช่ไหมเขาเหมือนแบบว่า เขาอาจจะไม่ค่อยมีอะไร ไม่เคยมี

ไม่พี่จริงก็คือถามว่าเขา
มีมีแบบผู้หญิงที่เป็นแบบประเภทนี้มีไหมที่เมืองจีนก็เยอะแต่พอมันไปพออันนี้
มันไปอยู่ที่นั่นมันก็เลยกลายเป็นกระแสขึ้นมาอีกเนาะ รอดูอืม นั่นแหละ รอรอ ใช้ได้ใช้ได้
ดูไม่รู้จริงอะค่ะว่าผู้ชาย นี่ถ้าสมมุติจะคิดถึงดารา

หน้าจอทีวีคุณคิดถึงใครบ้าง

อย่างกบสุวนันตอนนี้ก็กลับมาเล่นละครช่องเจ็ดแล้ว

หรือว่าเขาถ่ายละครอยู่แต่ยังไม่ออนแอร์

ท่านผู้ชมลองคิดดูว่าดาราคนไหนที่

มันผีเข้าผีออกเดี๋ยวก็เล่นเดี๋ยวก็ไม่เล่น
คนนี้ที่หายไปนานจริงเลยคือ

บ้าเขาบอกถ่ายอยู่ตั้งหลายเรื่อง ก็ถ่ายแต่ก็
ยังไม่ออกไง รอเอาเอาให้คุณผู้ชมคิดก่อนช่วงหน้ากลับมาบอก

เพราะว่าการเมืองนักการเมืองทุกคนงดหมด

แต่แซมก็เหมือนกับก็ขึ้นหิ้งไปแล้ว

ร์ตหายแน่ เอาแบบใกล้เข้ามาหน่อยเอาใกล้

เมื่อกี้มีคนส่งเข้ามา พี่วีเป็นผู้จัดไปแล้วนี่
วีรภาพก็ยังเป็นผู้จัดละครไปแล้ว

อาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะเขาอาจจะถ่ายอยู่ใช่ไหม

กี้ที่ส่งส่งกันมาเนี่ยมีน้องมิ้นท์ชาริดา เขาบอกเธอฝากฝีมือเรื่องล่าสุดไว้แก้วตา เออมิ้นหายนานจริง
หวานใจ ตั้งแต่ ปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบ ฮะกับบทไข่หวานแล้วก็ สองหัวใจ นี้เพื่อ เธอ รับ ของชุของ ชุ หลังหลังหลัง หก สิบก็
บทเกวรินเนี่ยแน่นอนว่ากระแสแฟนคลับคู่จิ้นตอนนั้นเป็นคู่กับมาริโอใช่ไหม

ต้นปีนะรู้สึกใช่ไหม
แล้วก็ปีนี้เธอจะกลับปีนี้นางก็จะมีละครแล้ว

ที่ท้าทายสุดกับการร้องลิเกกับการมาเจอเจม มาเนาะ ว้าว

แล้วก็สายทานหัวใจที่ล่าสุดเปิดกล้องไปแล้ว

ไว้คือฆ่าบดินในปีสองพัน

แล้วก็ขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจ

ไม่ทันเพราะ ออกมาเดือนนึงก็หมด ไม่มี

จริงละครเราอาจจะไม่รู้สึกว่า ช่องเจ็ดก็ไม่มีใน ยูทูบ ด้วย

ล้างไฟแมทเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่า และแฟนจะหายคิดถึงเนี่ย
กับเหมือนคนละฟากฟ้าแล้วก็บ่วงนรมิตรนะฮะ
แล้วก็ยายตัวร้ายกับนายต่างดาวเวอร์ชั่นไทยด้วย

ยอนจียุนจีฮุนเล่นนะนะ

ยังไม่รู้ใช่ไหมคะอ๋อ

เรื่องนี้นางเอกต้องเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่แบบว่าต้องไปเรียนหนังสือ

แล้วเจอพระเอกที่เป็นอาจารย์แต่ว่าเป็น
มนุษย์ต่างดาว คอฟฟี่ปริ้นก็เอามาทำเวอร์ชั่นไทยแล้วนะเธอ
ไปแล้วทำไปนานแล้วอนันดาทำไปแล้ว
Diary ก็เอามาทำเป็นเวอร์ชันไทยแล้วนะ ช่อง True เขาเอามาทำแล้วนะตอนนี้
ไปแล้ว Princess Diary บ้านนี้มีโจรพี่มด
บ้านนี้มีโจรเดี๋ยวฉันรอให้แองจี้เขียนบทเสร็จก่อน

กับคุณพจน์อานนท์ ผู้อำนวยการสร้างคือคุณมด ใครเขียนบทนะ พี่มดดำ

เหตุการณ์จริง โจร นักแสดงใครเล่น

เพิ่งเล่นยังอยู่อยู่ยังอยู่ยังเล่นอยู่ จองเวรกับรถเมย์
สุดเนี่ยนางเล่นละครไว้กับช่องเจ็ดคือเรื่องปลาหลงฟ้า
ก่อนที่จะผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาเนี่ยนางก็เล่นคิวปิด
บริษัทรักอุตลุดตอนซ่อนรักกามเทพกับเต้ยพงศกรไอ้ปั้นจันดังมาก
ใครจะไปคิดใครจะไปคิดอยู่ดีปั้นจันทร์ตอนนี้กระแสดีมาก
แบบระดับ ดีมากคู่กับคริสแบบสนุก
ไปอีกหนึ่งคนที่หายไปนานเหลือเกินหายไปตั้งแต่ปี สองพันห้า
เขาเล่นเรื่องสุดท้ายไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
สมาร์ทกิจสดา จากเรื่องเวียงร้อยดาวฮะไฟรักเพลิงแค้นสามใบไม่เถา
ก่อนที่เขาจะคัมแบ็คปีนี้เขาจะกลับมาอยู่แล้ว
กับละครรีเมคเมียหลวงในบทบาทดรอนิ

ถ่ายนานหมายถึงว่า ถ่ายนานถ่ายนานคือระยะระยะการถ่ายทำมันนาน แต่ยังไม่ได้ on air
อนนั้นนะฮะเรื่องสุดท้ายที่เล่นไว้เล่นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คุณ สุดแค้นแสนรัก อ่า เออ

ละครดังแห่งปีเลยล่ะแล้วก็เทพบุตรสุดไปหาโดยปีนี้เขาจะกลับมาเล่นในบ่วงนรมิตรแล้วก็อังกอร์
เล่นอังกรด้วย อังกรน่าจะเป็นของไอ้ก๊อฟใช่ไหม

จะต้องเล่นเองด้วยเธอ พระเอกตายไปกันหมดแล้วก๊อฟยังอยู่เลยฉันเอาตายมีทุกฉากก๊อฟมีหมด แน่นอนแน่นอน
บางเรื่องเขาก็ตาย บางเรื่องเขาก็ตาย โอ๊ยตาย ไม่ว่าตายเดี๋ยวฟื้นใหม่ได้เธอ ละครที่ก๊อฟเล่นเอาจริงไหมแองจี้
เดี๋ยวมันด่าฉันอีก ดูสิ แล้วดีไม่ ดีนะนาง คนที่เล่นคู่กับมันอะ สวยมากกว่านางเอกอีก กันภักดีวิจิตร การใช่ไหม

ปิ้งไก่ ก็ใช่ ปิ้งไก่ แบบไม่เข้าใจเหมือนกันคือแบบว่าจะ คุยกันนานเท่าไหร่ไก่ก็ยังสุกแบบพอดีคำแบบ ปิ้งไก่กับกินกาแฟ
กินได้แบบพอดีครั้งที่จะปิ้งไปสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง เออไก่สด ใช่ไหม
ดูสิเดี๋ยวคนอื่นโดนเสือกัดตายหมดก๊อฟยังอยู่ก๊อฟยังอยู่เป็นคนเลี้ยงเสือตอนสุดท้ายค่อยดู
แองจี้หล่อนหัวเราะยังไงไม่ได้นะ หล่อนหัวเราะทำไม ฮะ ก็เดี๋ยวดูสิ ฉันชอบ หนัง ฉันชอบละครอาหลองอะสนุก อะ
ไม่มีมิติ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดารา ใช่ ได้ดูพัฒนาการของแต่ละคนแบบชัดเจน อังกอร์
อังกอร์เดี๋ยวโดนเสือกัดกินหมดอะเดี๋ยวไอ้ก๊อฟยังอยู่อะเสือสุดท้ายเป็นคนเลี้ยงเสือ
นี่ไงอยู่ในคิวปิดก็มี
นางก็ยังเล่นคิวปิดอยู่แต่นางเล่นละครไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้า

มันเร็วมากพี่ปีนี้ไปแล้ว

ช่องเจ็ดเพิ่งมีเรื่องหนึ่งไป
เรื่องเงาเนี่ยเหรอ เอาเหรอ

ที่มันเหมือนเป็นพีเรียสนิดนึงอะก่อนหน้านี้
แต่ปีนี้ปากการังสีดำนางจะกลับมาเล่นอยู่

เวลาหมดซะแล้ว หมดเวลาแล้วเหรอคะ

นี่มีพระเอกคนหนึ่งเด็กอ่างเขาละเมาส์กันว่า
เมาแล้วก็ไปกินเด็กอ่างเธอ
เปิดมาชะนีบอกโอ้โหน่าหล่อหล่อเป็นถึงพระเอก
เปิดมาแล้วก็โลกสวยด้วยมือเราดีกว่าดู
ไม่ไหวชะนีบ่นสู้ตาย

ส่งให้เชิญจะคอยดู เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกรอบที่โป๊ะแตกครับ
วันนี้ไปกันก่อนฮะสวัสดีฮะ อีสาว